มอบแสดงความยินดีให้กับนายกเศรษฐาแล้วก็พักเพื่อไทยที่จัดตั้งรัฐบาลได้
คุณผู้ชมคุ้นหน้าคนนี้ไหมเนี่ยเสื้อน้ำเงินคนนั้นนะ
เห็นลักยิ้มก็จำได้แล้วอะถ้าเกิดเป็นยุค เก้าสิบ

คุณโฟร์ทนรมนจีวังกูล

โอ้โหนี่มาเป็นระดับผู้บริหารแล้วนะ

โอ้โห คนที่ใช่ เพลงของเธอครับ เออ
แล้วก็ได้พบกับนายกเศรษฐาทวีสิน
ก่อนกลับเนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวก็พุ่งไป

ผู้บริหาร เออผู้บริหารโฟร์ อ่า
ช่วยโชว์น้ำเสียงหน่อยได้ไหม

แต่เมื่อแฟนเพลงขอมา
ไหนลองดูซิดูซิว่า
กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร
ขอต้องขอเรียกเอาเหรอ ก็เพราะ
เธอคือคนที่ใช่
ในวันที่กิน
ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์
คิดจะมีเธอไว้
เธอคือคนที่ใช่
ในเวลาที่ผิด
รู้ว่าเรานั้นผิด
ก่อนความรักจะเป็นพิษ
เราต้องตัดใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ.

คุณโฟร์ต้องได้ร้องแน่น อน โอ้โห เออ

ตั้งแต่ตอนนั้นอะแต่ดูหน้ายังเด็กมากอะ

อยากให้เข้าวินโดว์คู่กับพี่เบิร์ตเลย ฮะ พี่

ไม่ก็อันนี้ไงนี่ก็ภูมิฐานไง
ใช้คำพูดดีเดี๋ยววันนี้เลี้ยงข้าวไอ้ดอมจ่ายเอง